ครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่า

นครของพักภูมิใจไทยนะครับ
ที่มีการเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนกว่า ห้าพัน คน
ที่จะเดินทางเข้ามาร่วมกันฟังปลาใสในวันนี้นะครับ
นอกจากนี้นะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับเนื่องจากนายชูวิทย์กระมวลวิสิต
ได้เดินทางเข้ามาร่วมการฟังปลาใสในครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับ
โค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งทางพักภูมิใจไทย
ได้เลือกลานกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้าของโชดีซี
เป็นสถานที่ปราศัยใหญ่ในวันนี้นะครับ
โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก
จัดเต็มทั้งเวทีและแสงสีเสียง
แม้ตามเวลาจะปราศัยเริ่มต้นในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ
แต่พอถึงเวลา สิบหก นาฬิกาก็มีประชาชน
และแฟนคลับจำนวนมากนะครับเดินทางเข้ามาต่อคิว

นอกจากนี้ยังมีคณะของผู้สมัครสอสอ
และแก่นนำของพักเดินทางเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ
สำหรับการปราศัยใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยในวันนี้นะครับ
จะเริ่มต้นด้วยการเปิดตัวผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขต
ในกรุงเทพมหานครทั้งสามสิบสามเขตนะครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้สมัครและประชาชนนะครับ
ก่อนจะเข้าสู่การพูดปลาใสบนเวที
ซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ช่วงด้วยกันนะครับ
โดยเริ่มต้นจากคนรุ่นใหม่อย่างดรอิสราพรบุรณอัต
และนายอิทธิเดชสุพงศ์นะครับ
ส่วนในช่วงที่สองเป็นทางด้านนายมณฑลโพคาย
นางกรณิต ขออภัยนะครับนางกรณิตงามสุคลรัตนา

หัวหน้าทีมกรุงเทพมหานครนะครับ

จะเป็นการปิดท้ายการปลาใสโดยหัวหน้าพัก
และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งเดียวของพัก
อย่างนายอนุทินชาญวีรกูลนั่นเองนะครับ
โดยทางนายอนุทินนะครับได้มีการเปิดเผยว่าวันนี้พักภูมิใจไทย
แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นพักที่เหมาะสมนโยบายที่เคยให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน
สำเร็จทุกเรื่องนะครับนอกจากนี้ยังคงรักษากติกาทุกอย่าง
รบกฎหมายไม่ขัดแย้งกับใครและมีความเด็ดขาดด้วยนะครับ
แม้หลายพักจะมองพักภูมิใจไทยในทางลบนะครับ
แต่ถ้าหากได้ร่วมงานกันแล้วจะทราบดีว่าพักภูมิใจไทยนั้น

ส่วนจำนวนสอสอที่คาดหวังก็อยู่ที่ประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับกรณีที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิต
จะเดินทางมาร่วมฟังปลาใสด้วยก็ไม่ได้รู้สึกกังวลนะครับ
แต่กลับมองว่าสิ่งที่นายชีวิตทำ
ส่งผลทำให้คะแนนของพักเป็นที่นิยมมากขึ้นนั่นเองนะครับ

จะได้สอสอมากกว่าปีหกสองอย่างแน่นอนครับ
ผมมั่นใจว่าภูมิใจไทยเป็นพรรคที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ในวันนี้นะครับ

เราทำงานด้วยสติด้วยผลงาน
ด้วยการ ทำให้นโยบายต่างๆที่เราได้ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน
เกิดผลสำเร็จ ทุกเรื่อง

เติบโตขึ้นแน่นอนนะครับ
พรรคจะมีที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรมากกว่าเดิม
ผมพูดเลยว่าพรรคภูมิใจไทยมีสส มากกว่าปีหกสองแน่นอน
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับในเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกา
ซึ่งตรงกับช่วงที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
ได้ขึ้นปลาใสบนเวทีพร้อมกับแกนนำนะครับ

ก็ได้เดินทางเข้ามาร่วมฟังการปลาใสในครั้งนี้ด้วยนะครับ
แต่การเข้ามาร่วมฟังไม่ได้เข้ามายังหน้าเวทีนะครับ
โดยได้มีการนำป้ายมาติดไว้บริเวณบนถนน
ทางด่วนพิเศษศรีรัฐด้วยข้อความที่ว่า
เราไม่เอากัญชานะครับเอากัญชากลับไป
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างชุลมุนพอสมควรนะครับ
เพราะทางกองเชียร์ของพักรวมถึงตัวของนายอนุทินเอง
ได้มีการบอกว่าหากนายชูวิทย์นั้นอยากฟังการปลาใส

แต่ถ้าหากมาเพื่อก่อกวนก็ขอให้ออกไป

ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาระงับเหตุ
โดยการให้นายชีวิตและกองเชียร์ออกจากพื้นที่ไปก่อนนั่นเอง
นะครับ
หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย เชียร์หน่อยลงมาลงมาลงมาลงมาลงมาลงมาโดดมาโดดมา

เพื่อว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการขึ้นรถ
ทำการปลาสะใหญ่อีกครั้งตั้งแต่
ที่ทำการพักภูมิใจไทยจนถึงแยกราชประสงค์ครับ
และนี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมจีรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากลานกิจกรรมศูนย์การค้า